เออส่วนข่าวนี้ค่ะเห็นด้านหลังของเราทั้งสองคนไหม
แล้วพออ่านข่าวนี้ก็ปวดใจเพราะอะไรหลานจะข่มขืนย่าค่ะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดเลยตอนประมาณสักตีสาม
ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแล้วดูสภาพสิ สภาพที่เห็น
อันนั้นคือเลือดนะคะ ย่าถูกแทงฮะเออย่าถูกหลานชายแท้
เนี่ยแทงนะฮะ ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดที่บ้านหลังหนึ่งใน
อำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะหลานอะ
เอามีดมาเป็นมีดปลายแหลมมีดปอกผลไม้นั่นแหละบุกเข้ามาในบ้านของย่า
คุณย่าบุญช่วยอายุเจ็ดสิบห้าปีย่านอนอยู่กับหลานผู้หญิงอีกคนนึงนะ
แล้วก่อนจะแทงย่าคือเขาขู่แหละจะชิงทรัพย์จะข่มขืน
ย่าพยายามขัดขืนสุดท้ายมันจ้วงแทงนะ
ชายโครงสามแผล ญาติก็ต้องรีบนำตัวคุณย่าส่งโรงพยาบาล
หลานเนี่ยคือในอำในอำเขาเมายาเสพติดค่ะ
ทีนี้พอก่อเหตุเสร็จแทงย่าเสร็จนะในอำก็หนีไป ครับ
แล้วหลานผู้หญิงอีกคนนึงที่นอนอยู่กับคุณย่าค่ะ
บอกเลยนะบอกได้ยินเหมือนกับคนมาดึงประตูห้องนอน
เธอนอนห้องติดกันนะคุณนะคือแยกนอนกับคุณย่า
ใช่แล้วย่าก็ยังถามเลยบอกมีอะไร
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือย่าไม่ได้เปิดออกไปดูหรอก
แป๊บนึงอะเฮ้ยเสียงอะไรมันดังแบบกึกกักกึกกักในห้องย่า
พอหลานสาวแง้มประตูดู

ถอดเสื้อนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวแล้วเดินออกไปอะ
แล้วหูย่าก็อยู่หน้าห้องมีเลือดออกตรงเอวเยอะไปหมดเลยนะคะ
ตัวหลานสาวรีบโทรหาพ่อเลยพ่ออยู่บ้านหลังใกล้กัน
ให้พ่อมาช่วยย่าหน่อยเอาตัวย่าส่งโรงพยาบาลหน่อย
แล้วคุณย่านะยังพอให้ข้อมูลได้
ย่าบอกว่าย่าก็คิดว่าหลานผู้หญิงนี่แหละเข้าไปในห้อง
แต่สุดท้ายไม่ใช่หลานผู้หญิงไงเป็นหลานผู้ชายในอำ
เอามืออุดปากย่าแล้วก็ต่อยท้องเอามีดแทงเลยค่ะ
หนูสะดุ้งตื่นเพราะว่าแบบเหมือนมีคนแบบจะเปิดประตูอย่างนี้
แต่แบบหนูล็อกข้างในไว้แล้วมันก็เปิดประตูไม่ได้
แล้วทีนี้แบบหนูก็ได้ยินเสียงแบบประตูย่าเปิด
หนูรู้ว่าย่าแบบเข้าห้องน้ำแล้วทีนี้
แล้วมันก็มีคนเข้าไปแล้วหนูก็ได้ยินเสียงย่าร้อง

ตอนนั้นย่านึกว่าเป็นหนูเข้าห้องอะไรอย่างนี้
ย่า ย่าเล่าให้ฟัง อ๋อคือ คือย่าเล่าให้ฟังว่าคนก่อเหตุเขาเอามืออุดปาก ใช่แล้วก็แทง
นี่คือหลานสาววัยสิบห้าปีเธอเล่าแบบนี้ครับ

แต่เธอก็ไม่กล้าฮะเธอก็ไม่ได้ไปเปิดประตู
เพื่อให้คนข้างนอกเข้ามาเธอก็นอนนิ่งอยู่บนเตียง
สักพักหนึ่งเธอไปได้ยินเสียงนะ
ได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดประตูห้องย่า
เธอก็คิดว่าอ๋อสงสัยคุณย่าเปิดประตูออกมา
เพื่อจะเข้าห้องน้ำแล้วก็จะเข้ามาแวะที่ห้องเธอ
เธอก็ไม่คิดนะว่าภายในบ้านจะมีคนอื่นอยู่ด้วย

แต่สุดท้ายกลายเป็นนายอ่ำเนี่ยนะคุณ
นายอำเนี่ยบุกเข้ามาในบ้านนะครับ
เธอเนี่ยมองว่าเอ๊ะไม่รู้ว่านายอำเนี่ย

จะเข้ามาข่มขืนเธอหรือเปล่า

เพราะว่าพ่อของน้องก็คือเป็นลูกชายของคุณย่านั่นแหละนะคะ
คุณพ่อของน้องผู้หญิงคนนี้ก็คือนายสุเทพ
บอกว่าจริงเนี่ยนะตัวอำเขาติดยามานานแหละ
และก็เคยส่งไปบำบัดนะกลับมาก็มาเสพอีกเหมือนเดิม
ชอบมาขอตังค์ย่าอยู่บ่อยย่าก็ให้

แต่พอตอนนี้ย่าไม่ได้ขายแล้วย่าไม่รู้จะเอาตังค์จากไหนมาให้

ว่าที่อำมันเข้ามามันจะมาข่มขืนลูกสาวผมหรือเปล่า
เพราะว่ามันมาดึงประตูห้องลูกสาวผมก่อน
แล้วลูกสาวผมไม่ได้เปิดประตูออกไปแล้วก็ไปดึงห้องแม่ต่อค่ะ
ทีนี้ในอำหลังจากก่อเหตุแล้วหนีไปเนี่ยนะ

อำชื่อจริงว่านายสายชนธรรมรสอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
ตอนที่ไปจับได้เนี่ยอำนอนอยู่ในห้องนอน

แล้วตอนตำรวจไปเอาตัวมานี่สภาพของอำ

เอาขึ้นท้ายกระบะแล้วนะคะไปสอบสวนที่โรงพัก

ช่วงประมาณสามทุ่ม ผมจำได้แค่นั้นน่ะ ครับ อือฮึ

แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นไปก่อเหตุอะไรมาบ้างนะฮะ

คือเมื่อวานแล้วเมื่อคืนเราอยู่ที่ไหน
คืนผมผมออกไปเสพยาที่บ้านเพื่อน
อ๋อออกมาเสพยาที่บ้านเพื่อน

น่าจะไม่เกินห้าทุ่มครับ
นี่แหละคือตำรวจจับได้แล้วนะ
แต่ว่าฝั่งลูกชายของคุณย่าน่ะ
โอ้โหคุณผู้ชม เขาก็เหมือนกับแบบร้องไห้อะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ห่วงแม่
เพราะว่าแม่โดนแบบแทงจ้วงแทงแทงตรงชายโครงสามแผลเลยนะคะ
คุณสุเทพที่ให้ข้อมูลเมื่อคืนนี้นะ

ตอนเช้าวันนี้ก็ให้ข้อมูลอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้

เพราะว่าผมจะไปทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้ว

สบายใจหรอกเพราะว่าตอนนี้แม่ผมอยู่ในห้องไอซียู

ก็คือมันบอกไม่ถูกอะครับ

ตอนนี้ผมเหลือแม่คนเดียว

ร้อยเจ็ดสิบห้าผมไม่
ยายามทำใจอยู่แบบไม่อยากให้เขาเป็นไร
ดูสิเป็นห่วงเป็นห่วงคุณแม่

ก็เอาตัวในอำหลานชายคนนี้ในสายชนเนี่ย

เพราะว่าอย่างที่เขาบอกไงเขาจำอะไรไม่ได้ใช่ไหม

ว่าสุดท้ายแล้วไอ้ที่จะไปก่อเหตุตรงนั้นน่ะ
จะไปก่อเหตุข่มขืนหลานสาวหรือจะบุกเข้าไปในห้องย่า

แต่ว่าแทงย่าจนสาหัสขนาดนี้นะฮะ